สวัสดีครับนี่คือไทยรัฐเจาะประเด็นกับผมภาคภูมิพันธ์สถิตย์ครับ
วันนี้อังคารที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ครับ
เราเริ่มต้นวันนี้กันด้วยการเสียชีวิตของอดีตดาราเด็กชื่อดังน้องอินนะครับ
ก็หลังจากที่มีการออกมาเปิดปมกรณีการขับรถไปก่อนจะประสบอุบัติเหตุจนเสียชีวิต
ซึ่งการเปิดเผยก็เปิดเผยโดยบินบรรลือฤทธิ์ดาราชื่อดังนะครับ
ก็ทำให้บินบรือฤทธิ์ถูกวิพากษ์วิจารณ์จากสังคม
โดยเฉพาะสังคมออนไลน์อยู่พอสมควร
วันนี้บินบรรลือฤทธิ์ได้เปิดใจเคลียร์ทุกปม
กับทีมข่าวไทยรัฐทีวีถึงการเปิดเผยเรื่องราวต่าง
แล้วก็การเข้ามาสนิทสนมกับครอบครัวของน้องอินด้วยนะครับ
จอบประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ
ทบจิตใจผมเลย ก็ดีครับเราจะได้รู้ว่าไอ้สิ่งที่เราทำไปแล้วเนี่ยมันทำให้คนอื่นคิดอย่างที่เราจะได้รู้ว่าเออไม่เป็นไรหรอก ถ้าคิดกันได้แค่นั้นนะครับคนที่คิดกับผมอย่างนั้นน่ะไม่เป็นไรคิดไปเถอะผมไม่โกรธคุณมีสิทธิ์คิดได้แต่พูดเรื่องความจริงแล้วคุณ จะต้องแบบว่าเหมือนกับว่าเออ ขอโทษผมว่า
ตั้งคำถามเหตุใดจึงนำเรื่องส่วนตัวของน้องอิน
ผู้เสียชีวิตมาให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อมวลชนจำนวนมาก
ความเห็นตั้งข้อสังเกตถึงความสนิทสนม

ยืนยันเจตนารมณ์ผ่านไทยรัฐทีวี
ตนเองเพียงต้องการให้สังคมเกิดความกระจ่าง
และเลิกตั้งข้อสงสัยว่าเหตุใด
น้องอินจึงขับรถไปอายุทยาในยามวิการขนาดนั้น
ยืนยันว่าที่ผ่านมาตนเองสนิทสนม
และเห็นน้องอินเป็นเสมือนคนในครอบครัว

พ่อเรียกลุงเรียกเขาก็ไม่เรียกเขาเรียกพี่บินมาตลอดเมื่อประมาณสักสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ย อาทิตย์หนึ่งต้องเจอกันประมาณหนึ่งหรือสองครั้งแล้วก็
มานอนอยู่ที่บ้านบางทีผมก็ไปนอนที่บ้านเขาบางทีไปต่างจังหวัดด้วยกันไปนู่นทำนี่ด้วยกันก็ถือว่ามันเป็นครอบครัวอย่าไปคิดอะไรมากมายอย่าไปคิดอะไรเกินเกินเหตุเกินเลยต้องรู้เจตนาผมผมออกมาเนี่ยเพราะอะไรยังไงไม่ได้เจตนาออกจะมาโอ้โหมาเกาะกระแส

ผมไม่ต้องไปเกาะกระแสอะไรหรอกครับ
ผมทำอะไรหรือยังไงผมก็ทำเรื่องส่วนตัวของผมอยู่แล้ว
แต่ที่เข้ามาเพราะว่าคือน้องอินคือคนในครอบครัวของผม
สิ่งที่ผมพูดไปแล้วมันก็เป็นความจริงทุกอย่างนะครับ
ที่พูดไปถึงแม้ว่าจะมันไม่ถูก
หูใครบ้างหรือทำให้ใครเสียหายบ้าง

เพราะว่าผมก็อยากให้ทุกอย่างมันเรื่องมันกระจ่าง

คือเรื่องทั้งหมดนี่คือเกิดขึ้นแค่นี้อย่างนี้เท่านั้นเอง
แม้จะมีเสียงวิจารณ์ในแง่ลบจนมีข่าวออกมาภายหลังว่าคุณแม่ของน้องอินไม่ค่อยสบายใจ
และของงดให้สื่อเก็บภาพและสัมภาษณ์ในวันนี้
แต่บินบรรลือฤทธิ์ยืนยันว่าตัวเขาจะไม่มีปัญหาใดๆกับครอบครัวของน้องอินแน่นอน
และตั้งใจเดินทางไปร่วมส่งน้องอินเป็นครั้งสุดท้าย
ในงานชาปนกิจศพที่วัดราชสิงขรในวันพรุ่งนี้